เรื่องของโครงการ e-refund ที่ใช้ลดหย่อนภาษีแทนสำหรับคนที่ไม่เข้าเกณฑ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง บอกว่าจะนำเสนอโครงการ e-refund เข้าครม.พิจารณาใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้ครับ
เบื้องต้นเนี่ยจะเริ่มโครงการวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย ในกลุ่มคนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
โดยเฉพาะคนกลุ่มบนสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เสียภาษีทั้งหมดที่อาจไม่ได้รับเงินดิจิทัล
โดยโครงการ e-refund สามารถนำค่าใช้จ่าย ห้าหมื่น บาท มายื่นลดหย่อนภาษีได้ตามเกณฑ์รายได้ สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคน เท่ากับวงเงินดิจิทัล
ซึ่งจะนำไปยื่นลดหย่อนภาษีในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
และเรื่องนี้ดีสำหรับคนรอใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูหรือว่าน้องนมเย็นนะคุณผู้ชม
บ่ายโมงครึ่งวันอังคารหน้าครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน รถไฟฟ้าสายสีชมพูจะเปิดทดลองเดินรถเสมือนจริง ให้ประชาชนได้ใช้ฟรีเป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็ม
หลังจากนั้นจะเก็บค่าบริการครับและค่าโดยสารจะเริ่มต้นที่สิบห้าบาทสูงสุดเนี่ยสี่สิบห้าบาท โดยวันอังคารหน้ายี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็จะมีนายกเศรษฐาทวีสินไปร่วมทดสอบการเดินรถด้วยจากศูนย์ควบคุมรถสายสีชมพูถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูเส้นทางจากแค
ถึงมีนบุรีมีระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรจำนวน สามสิบ สถานีครับหลังจากให้ใช้ฟรีแล้ววันที่ สิบแปด ธันวาคมก็จะเริ่มเก็บค่าโดยสารนะครับ
และเรื่องนี้เป็นเรื่องดีครับโดยนายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขยายไปอีกสองเดือนครับเป็นการลดภาระของประชาชน
โดยการขยายกำหนดเวลาจากเดิมงวดที่หนึ่งชำระภายในเดือนเมษายนปีหน้า
ขยับไปเป็นชำระได้ภายในเดือนมิถุนายนปีหน้า
งวดที่สองจากเดิมเนี่ยต้องชำระในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ก็เป็นชำระภายในกรกฎาคมปีหน้า
และงวดที่สามจากเดิมต้องชำระภายในเดือนมิถุนายนปีหน้า
ขยายไปเป็นชำระภายในเดือนสิงหาคมปีหน้าครับ